วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ สองพันยี่สิบ วันที่ สิบแปด แล้ว สิบแปด สิบเก้า แล้วที่ผมอยู่ในโรงพยาบาลทำการรักษาโควิด สิบเก้า ครับ
ของเดียก็ประมาณสิบเจ็ดวันค่ะ
ก็ตามๆกันเข้ามานะครับ
ก็ขอเล่านิดนึงฮะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวของเรา
หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อต่อบางคนนะฮะ
ผมเข้ามาโรงพยาบาลวันที่สิบสามนะครับ
หลังจากที่มีอาการในวันที่ สิบสอง แล้วก็เช็คผลแล้ว
ทั้งชั้นก็จะมีแต่เคสที่เป็นโควิด นะครับ
ซึ่งเข้ามาแรกๆก็มีไข้ ประมาณหนึ่งนะครับ
คือไม่ได้สูงมากแต่ว่าก็รู้สึกว่าอึดอัดกับตรงนั้น
พอเข้ามาแล้วเช็คอาการต่างๆ เช็คในเรื่องของปอด เช็คเลือด เช็คออกซิเจนแล้ว
คุณหมอบอกว่า อาการของเรานี่ถือว่าถือว่าน้อย
และแผนการรักษาของเขาคือปล่อยให้มันหายเอง
เพราะว่าดูแล้วจากพื้นฐานของเราจากวัยความแข็งแรงอะไรต่างๆ
น่าจะหายเองได้ภายใน ไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์
นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ก็ happy ที่เขาตัดสินใจว่าคงไม่ต้องกินยาหรอกในตอนนั้นนะ

แต่ว่าหลังจากนั้นออพอไข้หายพออยู่โรงพยาบาลสักสองวันไข้หายแล้ว
อยู่ถึงวันที่ห้าแล้วอะ ก็คือตกใจเพราะว่าไข้กลับมาเฉยเลย
และบวกกับอาการท้องเสีย ท้องเสีย
ด้วยนะครับ ท้องเสียก่อนแล้วก็ค่อยมีไข้

ห้า เพราะฉะนั้น ก็ประมาณ แต่ไข้ก็ไม่ได้สูงนะไข้ สามสิบเจ็ดกว่า

จากที่ไม่มีกลายเป็นวันที่ห้านี้

เพราะฉะนั้นหมอก็ตัดสินใจว่าต้องต้องทำการรักษาแล้วแหละ
ถ้ามันกลับมาแบบนี้ก็คือมีความเสี่ยง

ส่วนของเดียเนี่ยก็คือแตกต่างตรงที่ว่า

ก็คือตั้งแต่ที่เข้าโรงพยาบาลมาเนี่ยก็
มีไข้ สามเจ็ด สามแปด ต้นๆ อาจจะไม่ถึง
ฟังเสียงปอดก็เคลียร์ทุกอย่าง
แล้วก็ ออกซิเจนที่วัดก็ดูปกติทุกอย่าง
คือสิ่งเดียวที่เป็นตัวบ่งบ่งบอกว่า

คราวนี้คือเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างน่าจะโอเค
เพราะว่าอาการที่คัดจมูก เจ็บคอหรืออะไรเงี้ยคือแบบ

เราก็เลยคิดว่าเออสงสัยเดี๋ยวเราร่างกายเราคงขับไวรัสออกไปเอง

ปอดทั้งสองข้างเนี่ย มันเริ่มอักเสบแล้ว
ก็คือ ไวรัสมันเหมือนมันเข้าไปในปอด
มันก็จะทำให้ปอด เป็นขาวๆ ของเดียก็คือสองข้างเลย
คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องต้องเริ่มยาทันที เพราะว่ามันก็ มันก็ ไม่น่าเสี่ยง ไม่น่าเสี่ยง
เพราะว่าถ้ามันขยายไปไปทำให้ปอดอักเสบเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นเรื่องหนัก
จริงๆแล้วเราก็ทั้งคู่ก็ถ้าถ้าเลือกได้ก็ก็ไม่อยากกินยานะ
เพราะว่าจากจากประสบการณ์ของเราจากที่หมอบอกมาคือ ไม่จำเป็น
ก็ก็ก็ ไม่อยากให้กินเพราะแน่นอนมันมีมีผลข้างเคียง ใช่
กับการที่กินยาหลายตัวพร้อมๆกันรวมไปถึงข้อมูลที่ยังมีไม่มาก
สำหรับการรักษาแบบนี้ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง
แต่ว่าเนื่องจากว่ามีมีอาการที่ชัดเจน
ในเคสของเราคือก็ควรจะกินเข้าไปก่อน

เพื่อที่จะเฝ้าเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ใกล้ชิด
เผื่อว่ามันลุกลามปอดเข้าไปมากกว่าเดิม
ก็จะได้มีอุปกรณ์ต่างที่ช่วยเราได้

ครับแล้วก็รู้สึกว่ายามันก็ได้ผลค่อนข้างจะเร็ว
พอพอ ทานยาเสร็จปุ๊บก็ก็จะมียาทั้งหมดสามสี่ตัว ก็คอยช่าง อัปเดต
แล้วก็ยา ไวรัสอะไร ต่างๆก็คือก็มี่ สามสี่ตัวแหละ แล้วก็ ใช

ไข้หายเลย ทันทีแล้วก็ก็ดีขึ้นหายเลย
แล้วก็พอเช็คปอดเรื่อยๆก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
เพียงแต่ว่ายาเนี้จะกินครบโดสก็ต้องกินต่อเนื่อง สิบ วัน
ซึ่งก็จะทรมานเล็กน้อยเพราะว่ามื้อหนึ่งกินหลายเม็ดเหลือเกิน

มีผลต่อร่างกายของผมนิดหน่อยไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
จะมีท้องเสียบ้างแต่สำหรับเดียซึ่งเป็นคน ตัวเล็ก
ก็น่าจะมีผลผลข้างเคียงมากขึ้น นะแบบเบอร์เบอร์คือก็
คือก็ต้องบอกว่าอาการของตัวไวรัสเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก
คือไม่ได้รู้สึกว่าอาจจะมีหายใจแบบขัดขัดบ้างนิดหน่อยแบบแน่นอกบ้างนิดหน่อย
แต่ว่า ไม่ไม่ถึงขนาดว่าแบบโอ้หายใจไม่ได้เลย แล้วก็ไอเยอะอะไรเงี้ย
คืออาการพวกนี้ไม่มีเลย แต่จะมีอาการแต่เป็นผลข้างเคียงของยา
ก็คือ หนึ่ง เวียนหัว สอง คลื่นไส้ ท้องเสีย ไม่อยากกินอะไรเลย
ก็แบบตามัวอะไรเงี้ยคือมองอะไรแล้วเหมือนเหมือนใส่แว่นขยายตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็มันก็
ตามัวนี่อาจจะจากเล่นมือถือทั้งวันก็ได้นะ
ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทานข้าวได้เหมือนเดิม
รู้สึกค่อนข้างจะปกติก็อย่างที่เห็นคือร่างกายเราตอนนี้ดีครับ
ดีมากๆเลยกินอาหารกินได้ทุกอย่างกินทั้งวันทั้งคืน
ประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าดีมาก แต่ว่าปัญหาหนึ่งคือผลยังบวก
คือต้องบอกเลยว่าอาการของของไวรัสของพวกเราสองคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงปอดเนี่ยมันก็ ในในเรื่องของความรู้สึกของแบบร่างกายเรารู้สึกว่าค่อนข้างโอเค
สิ่งที่ทรมานสุดอะก็คือการที่จะต้องอยู่ในความกลัวความกังวลว่ามันจะลามปอดเรามากไปกว่านี้ไหม
เราจะไข้มันจะกลับมาไหมแล้วมันจะหายเมื่อไหร่
ซึ่งก็ไม่มีคุณหมอก็ยังไม่ ทราบตรง นี้ว่า ว่าเป็นนิดนึงมันมันจะขยายเร็วหรือเปล่าหรือว่ามันจะหายไปเองไหม ไม่มีใครตอบได้
หรือว่าเลิกเลิกทานยาแล้วมันจะกลับมาอีกไหมก็คือไม่ ไม่มีใคร ใช่
ตอบได้อันเนี้ย คือสิ่งที่ ที่เรา กลัวเรากังวลตลอดเวลาเราก็เครียดตลอดเวลา ไม่มีใครรู้มันก็จะอยู่ กับความกังวลอืมแต่ไม่เป็นไรเรา
ก็ก็รับสภาพไปตามนี้หมอเราก็เชื่อใจว่าเขาก็ทำดีที่สุดแน่นอน
เท่าที่เขาก็มีความรู้เขาก็รักษาเต็มที่สำหรับทุกๆคนเลย
อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เราก็ก็ลุ้นกันไปแต่เชื่อว่าด้วยหมอไทยเราซึ่งเก่ง
มากๆ แล้วก็ สภาพร่างกายของตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราต้องกลับมาฟื้นตัวแบบเต็มที่อย่างแน่
แล้วก็จากจากที่ผ่านมาที่เห็นจากในจีนเลยก็แล้วแต่ก็คือ อัตราการ หาย จากโรคนี้ก็ ดี ดี ก็ดี
เราก็เราก็มีความหวังว่า หลังหลังจากนี้ไปทุกอย่างจะจะดีขึ้นจะค่อยๆหายปอดจะเริ่มฟื้นตัว
แต่ก็ไม่อยากให้คนอื่น ๆคนอื่นๆต้องมาเจอสภาพแบบนี้ครับ ถึงร่างกายจะไม่ได้เจ็บหนักมาก ประมาท นะคะ
แต่ว่าการที่เราอยู่กับความกังวลหรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลห่างจากลูกห่างจากครอบครัวเป็นสองสามสามสองสามสัปดาห์เนี่ยนะ
ก็ก็มีผลต่อต่อ ตัวคุณ จิตใจคุณมากจิตใจอะ
คืออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมาตลอดก็ ก็ ก็
ไม่อยากให้ให้คนอื่นต้องมาเจอแบบเราครับอย่าประมาทครับ
ทำตามที่ ทางฝ่าย รัฐ ทาง แพทย์ทางทางผู้เชี่ยวชาญทางรัฐแนะนำมานะครับ
ก็คืออยู่กันห่างๆครับไม่จำเป็นจริงๆก็ก็อยู่บ้านกันไปครับ
ทุกคน ลำบากครับทุกคนอึดอัดแน่นอน
มันไม่มีวงการไหนที่ไม่โดนผลกระทบจากจากเรื่องนี้ทั่วโลกเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันครับไม่ตีกันเอง
ไม่จำเป็นจะต้องโทษใครหรืออะไรไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
ทุกคนอยากให้เรื่องนี้มันจบให้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นช่วยกันหาวิธี ที่จะทำให้มันมันเบาที่สุด
การที่อยู่บ้านเนี่ยมันก็เป็นการช่วยทีมทีมแพทย์คุณหมอพยาบาลทุกๆคน
เพราะว่า ทรัพยากรของเราบุคลากรของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงพอสำหรับ
ผู้ป่วยที่จำนวนเยอะๆในเวลาเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำให้ผู้ป่วยในเวลาเดียวกันเนี่ย

เพื่อที่คนที่อาการหนักๆจะได้รับการรักษาได้อย่างอย่างเต็มที่
แต่ใน เพราะถ้าป่วยพร้อมกันเยอะๆเนี่ย

ลากรทางแพทย์จะไม่พอและคนที่ควรจะรอดก็อาจจะไม่มีโอกาสที่

ปัญหาของโรคนี้คือมันมันติดง่ายและมันตายตายช้า
หมายถึงว่าตัวไวรัสเนี่ยมันตายมันออกจากร่างกายช้า
อย่างที่เห็นพวกเราคือสามอาทิตย์แล้วก็ยังเจออยู่
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็จะยังติดอยู่ในโรงพยาบาลหรือที่ต่างๆ
คนใหม่ไม่สามารถเข้ามาได้
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะรีบหายรีบกลับไปห้องมันจะได้จะได้มีโอกาสให้ให้คนที่ต้องการ
นี้ก็ต้องบอกด้วยว่าคือแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อย่างคนที่เข้ามารักษาพร้อมๆกับเดียบางคนอาการทรุดหนักก็มี
กับพวกเราจริงๆก็อายุใกล้เคียงกับพวกเราก็คือ ยี่สิบถึงสี่สิบ เป็น กันเยอะแล้วก็ ไม่ใช่ ว่า อืมก็เป็นกัน เยอะ อาจ จะเป็นเพราะ ว่าการใช้ชีวิตต้องเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ แต่ยังไงทุกคนก็อยู่ในสภาวะเสี่ยงครับ
กำลังใจให้ทุกคนทุกวงการจริงๆครับไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
ทำให้ดีที่สุดครับพยายามพยายามดูแลตัวเองให้ให้มากที่สุด

สำหรับคนอื่นที่ที่ก็ติดโรคนี้มาเหมือนกันครับ คนวงการมวยหรือวงการแล้วแต่ก็ก็เป็นกำลังใจให้อีกส่วนหนึ่งครับ

แล้วก็มาเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังครับ เพื่อเป็นเป็นข้อมูลนะฮะให้คนอื่นระวังมากขึ้นด้วย
สำหรับพวกเราตอนนี้ก็ รอผลลบอย่างเดียว

แล้วก็กลับไปหาลูก ต่อ เมื่อเป็นผลลบ ใช่ ครับ
ก็หวังว่าคงจะเร็วๆนี้และสำหรับพี่ๆหมอและพยาบาลเราก็

เป็นกำลังใจคือเราก็ขอบคุณแล้วก็ชมกันอยู่ทุกวันครับเป็นเรื่องจริง

ทุกคนที่ที่เป็นหมอและพยาบาลและทำงานอยู่ด้านโควิดในช่วงนี้คือทำด้วยใจจริงๆครับ
พวกเขาคือก็มีการถามเข้ามาว่าว่าคุณพร้อมที่จะทำงานเกี่ยวกับโควิดในตอนนี้ไหม
ใครที่ไม่พร้อมทำกลัวเสี่ยงกับครอบครัวอะไรแล้วแต่ก็ไม่บังคับกันไม่จำเป็นต้องทำงาน
แต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่คืออาสาเข้ามาทำงานในตอนนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อดูแลพวกเราครับ
แล้วหน่วยงานก็ต้องบอกเลยว่าทั้งคุณหมอและทางพยาบาลเนี่ย ไม่ได้กลับบ้านมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้เจอ

กลับไม่ได้ก็ทุกคนก็ต้องกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมๆกับผู้ป่วยโควิด
ก็อยากจะขอความร่วมมือจากทุกๆคนให้อยู่ที่บ้าน

ห่างกันสักพัก แล้วเดี๋ยวจะ อยู่ ค่ะ